คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงเธออายุ
คือตรวจแล้วผลเป็นลบก็กลับมาที่บ้านกักตัวต่อสิบสี่วัน

บ่นกับสามีว่ารู้สึกเหนื่อย
รู้สึกเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้สามีก็ออกไปทำงาน
พอสามีกลับมาบ้านอ้าวเธอเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
คือเสียชีวิตลักษณะแบบตัวเกร็งแล้วก็ลิ้นจุกปากคางบิดเบี้ยวอะค่ะ
ตำรวจภูทรบางเสาทงและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ตรวจสอบห้องพักชั้นสี่บ้านเอื้ออาทรเมืองใหม่
ตำบลบางเสาทงอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้หญิงท่านนี้ที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาวเจนจิราอาสาพักอายุสามสิบสองค่ะ
ใส่เสื้อยืดกางเกงขายาวนอนหงายอยู่บนที่นอน
คือตามตัวก็ไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะคะ
ตอนที่ไปพบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง
สามีของผู้เสียชีวิตเป็นคนให้ข้อมูลค่ะนายวุฒิพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปี
บอกว่าเธอก็อยู่กับภรรยาและน้องภรรยากลับมาจากทำงานตอนตี๕
ครึ่งภรรยาก็ยังนอนอยู่พออาบน้ำเสร็จไปเรียกภรรยา
ปรากฏว่าภรรยาลิ้นจุกปากคางบิดเบี้ยวและเสียชีวิตไปแล้ว
ภรรยาทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะแถวบางเสาทง
เมื่อสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์รักษาตัวจนหายนะคะ ครับ
ตรวจไม่พบเชื้อแล้วคือผลเป็นลบแล้ว
ทางโรงพยาบาลให้กลับมาบ้านแล้วให้กักตัวต่อสิบสี่วัน
ก่อนจะไปทำงานอยู่บ้านได้หกวัน

เมื่อวานนี้ภรรยาบ่นเหนื่อยแต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอ

เลิกงานกลับมาอ้าวภรรยาเสียชีวิตอยู่บนที่นอนค่ะ
คนตายมีโรคประจำตัว ไม่มีครับ ก็มีรักษาออกมานี่นะครับ รักษาโรคโควิดนะครับ มีอาการ ครับ
มีตอนเย็นที่คุยกันเที่ยงคืนก็ยังคุยอยู่ครับ
น้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็เลิกงาน
แล้วกลับมาที่ห้องช่วงห้าทุ่มนะคะ
ตอนห้าทุ่มยังคุยกันอยู่เลยค่ะ
ยังนั่งคุยกินข้าวอยู่กับพี่สาว
แต่พี่สาวก็บ่นว่ามีอาการเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้
แล้วก็เข้านอนไปตอนเที่ยงคืน
นี่นะคะสุดท้ายสามีมาพบว่าเสียชีวิตตอนเช้ามืด
ร้อยตำรวจโททศพลพนักงานสอบสวน
ก็ให้ทางมูลนิธิร่มกระตันยูนำศพไปชนะสูตรนะคะ
ก็ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนริบดิน
ก็จะมีการสอบสวนกันเพิ่มเติมนะคะ
ว่าสาเหตุคืออะไรกันแน่